อ่าเรื่องของการเมืองตอนนี้โอ้โหคึกคักมากมายนะฮะ
มีการเปิดตัวพักไปแล้วเห็นหน้าเห็นตามไปแล้ว
แต่ว่าก่อนจะครบกำหนดเรื่องของเงื่อนไขเวลาสามวัน
ตอนนี้นักการเมืองก็ย้ายพักกันแบบว่าคึกคักไม่แพ้กัน
คนนั้นไปซบพักนี้คนนี้ไปซบพักนั้นนะฮะ
เอามาดูว่าใครไปซบพักไหนกันบ้างคุณผู้ชม
ไปจับตาดูที่ความเคลื่อนไหวของพักพลังประชารัฐกันก่อน
นะฮะหลังจากที่เป็นที่แน่นอนแล้วว่า
สมัครเป็นสมาชิกของพักนี้
โดยนายวราเทพระบุว่าไม่ได้สังกัดพักเพื่อไทยมานานแล้ว
ตั้งแต่พรบพักการเมืองมีผลบังคับใช้
ส่วนอดีตสสกำแพงเพชรที่ร่วมทำงานกันกับทีมมา
ก็ลาออกจากพักเพื่อไทยไปสังกัดพักใหม่
สาเหตุเชื่อว่าอดีตสอสอแต่ละคนนั้นคงจะชี้แจงให้ทราบในวันนี้นะฮะ
สำหรับตัวเองเนี่ยก็จะไม่ไปสมัครพักไหน
เพราะว่ายังคงติดคุณสมบัติต้องห้ามการเป็นสมาชิกพักการเมืองอยู่
แต่ว่าในอนาคตจะทำงานการเมืองต่อหรือไม่นั้น

แต่ว่าตอนนี้ขอสังกัดพักผ่อนก่อน

ส่วนเมื่อวานนายสุชาติตันเจริญนำทีมนักการเมืองกลุ่มบ้านริมน้ำ
เข้าไปสมัครเป็นสมาชิก
โดยยืนยันว่าจากการย้ายพักในครั้งนี้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของการต่อรองผลประโยชน์
แต่ว่าต้องการเข้ามายึดอำนาจคืนจากฝ่ายผลิตการ
แล้วก็จะพาประเทศกลับไปสู่โหมดประชาธิปไตย

แล้วก็บอกด้วยว่าในวันนี้นายวราเทพก็จะมาเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ
ยังปฏิเสธอยู่บอกว่าไม่ทราบ
ไม่ทราบว่านายวราเทพจะย้ายไปร่วมกับพักการเมืองไหน
แต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลจะทำอะไรก็ได้
และนายวราเทพมีคดีความที่ศาลอยู่
พร้อมเรียกร้องให้พักการเมืองฝ่ายตรงข้าม
อย่าใช้เงื่อนไขต่างๆในการดึงคนไปร่วมงานเพื่อเป็นเครื่องมือต่อรองครับ ดูขณะนี้ก็คือมีข่าวแน่นอนเป็นรายวันว่าคนนั้นไปอยู่นั่นคนนั้นไปอยู่นี่ตระกูลจันทสุรินทร์ยืนยันกับผมเมื่อเช้านี้เป็นข่าวไม่จริง
ยังคงอยู่เพื่อไทย ที่ลำปางทั้งสองพี่น้อง
คุณทัศนีบูรณปกรณ์ยังอยู่เพื่อไทยเขตหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวานลงข่าวว่าคุณคุณอำนวยคลังผาลพบุรีก็จะไป
เมื่อเช้าก็คุยกันโทรคุยกันท่านก็โทรบอก
ข่าวมันเป็นไปได้ยังไงขณะนี้แก้ข่าวกันเต็มไปหมด
มาดูฝากฝั่งของท่านนายกกันหน่อยนะฮะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
ขอสชเตรียมเชิญนักการเมืองมาพูดคุยกันกับแม่น้ำห้าสายอีกครั้งในวันที่ เจ็ด ธันวาคม
เพื่อหาลืมเรื่องของการปลดล็อกทางการเมือง
ก็ยังคงย้ำว่าทุกอย่างนั้นเดินท่าเดินหน้าไปตามรถแมพเดิมนะครับ
ส่วนที่กรกตเนี่ยเตรียมตรวจสอบโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยของรัฐบาลที่ออกมาในช่วงนี้เนี่ย
ท่านนายกก็บอกว่าพร้อมเลยพร้อมให้ตรวจสอบ
ยืนยันว่าการออกมาตรการทุกด้านรัฐบาลได้ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย
และพิจารณากฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้องแล้ว
อย่ามองว่ารัฐบาลหาคะแนนเสียง
เพราะทั้งหมดที่รัฐบาลพยายามทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย
เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทำมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ระยะสองระยะสามก็ทำ
และเห็นว่าคงไม่มีรัฐบาลที่ผ่านมา
จะสามารถดูแลคนได้มากถึงสิบล้านคนที่เขากำลังทำอยู่
นี่ไงก็เลยกลายมาเป็นพาดหัวตัวใหญ่วันนี้เลย
ตู่ท้ากกตสอบเทงบให้คนจน ยันมีแจกอีกเพียบ
ของขวัญผู้มีรายได้ปานกลางนี่
อนุมัติไป แปดหมื่น กว่าล้านช่วยคนจน สิบ กว่าล้านคน
มีค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่าเช่าบ้านต่างนานากันไป
ของขวัญปีใหม่ให้อีกคนละห้าร้อยในการไปซื้อของซื้อเข้าบ้านต่าง

ก็หวังว่าเศรษฐกิจมันก็จะหมุนเวียนจากการใช้จ่ายนี่แหละ
แต่มันก็ควรทำให้คนมีอาชีพอยู่ได้อย่างยั่งยืน
อันนั้นเป็นการสร้างวินัยที่ดี
สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่จับปลามาให้ให้เบ็ดไปตกปลา
ถูกต้องให้อาชีพให้เขาอยู่ได้ดีกว่านะครับ